เก้านาฬิกาสามสิบสามนาทีนะครับคุณผู้ชมครับ
นี้กับพวกเรา๓คนนะครับ
เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยเป็นวุ้นกะทิน้องหมานะครับเขาบอกกันว่ามันไม่ได้ทำมาจากหมานะ

นี่น้องใบตองเขาเป็นคนรักหมา
ใช่ มากเลย หน้าตาน่ารัก แปลกใหม่ไม่เหมือนใคร

พิมพ์ทำเห็นไหมเมื่อสักครู่นี้เขาไม่ใช่เอาเนื้อสุนัขมาทำ

เอาจริงดิฉันก็ไม่ค่อยกล้าทานนะ

แต่ว่าเป็นฝีมือของนี่ครับคุณวิไลวันมีเงินเจ้าของ
ก็อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเมืองประชาอำเภอเมืองจังหวัดปฐุมธานีครับ
เจ้าของร้านนะครับคุณวิไลวันเล่าว่าทำงานเป็นพนักงานบริษัทบรรจุอาหารทะเล
ซึ่งก็ชื่นชอบการทำขนมเป็นอย่างมากก็ได้เรียนรู้
แล้วก็ศึกษาวิธีการทำวุ้นกะทิมาจากในยูทูป
เมื่อทำสำเร็จก็แบ่งให้เพื่อนบ้านได้ชิมจนปรับปรุงรสชาตินะครับ
แล้วก็สุดท้ายลองมาทำใส่ลงไปในแม่พิมพ์แบบนี้ให้เป็นเจ้ารูปสุนัขที่น่ารัก

คุณหมาโดนรถเหยียบเท้าเหรอ?

ก็มีผิดพลาดนิดหน่อยแต่ก็ยังดูสวยงามอยู่นี่
โอ้ต่อขาก่อนค่ะซ่อมได้ไหม

ทีฟมาก ขาลงขาหลุดมานิดหน่อยตกใจ

กิน เมื่อกี้ยังบอกว่าไม่กล้ากินเลย
เขาบอกว่าทำวุ้นกะทิส่งขายนะครับมานานเกือบสองปีแล้วล่ะ
โดยในช่วงแรกจะทำเป็นรูปดอกไม้แล้วก็ตัวการ์ตูนต่างตอนนี้
ได้รูปแบบใหม่ก็คือเป็นเจ้ารูปสุนัขน่ารักแบบนี้
เจ้าชามไปนะเป็นพันชาไปนั่นเอง
กระทั่งหนึ่งปีที่ผ่านมานี่แหละเขาลองทำแบบนี้ดูนะครับ
แล้วก็บอกเลยว่าในตอนนี้
เกิดเป็นกระแส มีผู้สน่ ใจสั่งจองวุ้นกะทิน้องหมาชาไป ใช
เป็นจำนวนมากจนผลิตไม่ทันเลยทีเดียวครับ

มาแบบทั้งโทรทั้งไลน์แบบทุกอย่างหนูตกใจมาก
อะไรวะ ทำทันไหมครับ อ๋อต้องให้ แล้วคิดว่าทันไหม
แฟนช่วย ใช่ต้องให้แฟนช่วยกันก็คือตอนนี้ช่วยกันทำแล้วก็จะเน้นลูก
ค้าไปนัดเป็นเสาร์อาทิตย์เลยค่ะ เราก็เลยเอาลองมาทำแล้วก็ลองให้พี่ที่ทำงานแฟนดู
เขาก็บอกเฮ้ยมันเหมือนมากนะลองทำขายดูสิ

กล้ากินไหมตัวเราเองเนี่ย ชอบหมาเลยนะ ตัวเราไม่กล้าว่าเราเราชอบสุนัขอยู่แล้วใช่แต่ทำมาแล้วมัน
มันน่ารักมันเหมือนจริงมันหมานอนนอนหลับสบายอะไรอย่างนี้ค่ะ

แต่คนโตก็อาจจะมีสองสองความคิดว่าแบบ
มันเหมือนเกินไป ไม่กล้ากิน
แต่บางคนก็แบบต้องมีจิตแข็งนิดนึงในการที่จะกิน
เป็นไงล่ะต้องจิตแข็งนิดนึงในการที่จะทาน
เพราะมันน่ารักมันเหมือนมาก
มือนมากเกินไปคุณเจ้าของยังบอกเลยว่าไม่กล้ากิน

บางคนเขาบอกว่ามันเหมือนหมาพะโล้

เออหน้ายุ่ยเนอะ
แต่ต้องบอกว่าช่วงนี้ขายดีนะคุณวิไลวันเขายืนยันเอง
เขาบอกว่าช่วงนี้โอ้โหออเดอร์สั่งเข้ามาเพียบ
ต้องให้คุณแฟนมาช่วยคุณแฟนก็
อืมงานเข้างานเข้ามาช่วยกันอย่างขมีขมันเลยทีเดียว

นี่งานเข้ามาแล้วเงินก็เข้ามาด้วย

คุณวิไลวันบอกว่าขณะนี้ยอดสั่งจองเนี่ยนะโอ้โหล่วงหน้าเนี่ยยาวเหยียดเป็นสัปดาห์

เขาบอกว่าทำได้เพียงวันละสิบตัวเท่านั้น
ซึ่งนอกจากรูปน้องหมาแล้วยังมีวุ้นอีกหลายแบบ
สามารถเลือกชมแล้วก็เลือกชิมกันได้
โอ้โหเอาล่ะบอกหมายเลขโทรศัพท์กันหน่อยแล้วกัน

ตอนนี้ก็มือเป็นระวิงแล้วล่ะ

ตอนเด็กดิฉันชอบทานวุ้นที่เป็นรูปกระต่าย